สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

รับผิดชอบน้องค่ะเพราะว่าตั้งแต่ชนก็ไม่มีไม่เคยมีวี่แววว่าจะออกมาติดต่อหรือมาขอรับผิดชอบอะไรเลยค่ะเนี่ย คือทางเราก็อยากให้ออกมาดูน้องบ้าง คือแม่ก็

ก็สงสารลูกค่ะ น้องเกิดมาครบ เพื่อมาเสียค่าขนาดนี้ค่ะ

ทาง สื่อทางอะไรช่วยลงหมายเลขบัญชีก็จะมี
ผู้บริจาคเข้ามาช่วยอยู่ค่ะ มีการ

บางทีก็ค่าใช้จ่ายที่ดูแลน้อง
ทางบ้านบ้างก็จะได้จากส่วนนี้ค่ะ

ก็มีอยู่ตอนนี้มียอดอยู่หนึ่งแสนบาทแล้วนะคะตอนนี้ ที่เข้ามานะคะ แต่คือออก

ค่ะ คืออยากให้คนที่ชนน้องออกมา
รับผิดชอบค่ะ

สารน้องค่ะแบบบางคนเขาเห็น

สวัสดีค่ะ

อยากให้คนที่

ว ไปเจอต่าง

ทนายเอก

พูดตอนต้นรายการ

ยังไงคะ

ค่ะ อ่า อ้ำ

อ่า จริงๆเราก็เรา

บอกว่าแม่จะไปตามคนที่จับอ้ำมาให้ได้ค่ะ

หลับค่ะ แล้วอ้ำว่าไงบ้างแม่?
บอกว่าแม่รีบกลับมาเร็วๆนะว่าอย่างนี้

ถึงแม่อ่า แล้วเขา คือมันต้องยังเจ็บอยู่

แต่ว่าเขาดีขึ้นไหมสภาพจิตใจ

ดีขึ้นค่ะน้อง ใจแข็งเวลาแบบ อืม
ถ้าลืมก็จะมีคุยกันหัวเราะกันบ้างอะไร

เริ่มมีรอยยิ้มให้เห็นบ้าง

พูดบ่อยค่ะเวลาเห็นคนที่เดินไปเดินมา

ทำไมเขาไม่โดนตัดขาแต่ทำไมอ้ำถึงโดนว่าอย่างนี้

ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดขาก็มีขาเทียม

บอกน้องแต่น้องบอกว่าไม่อยากได้ขาเทียม

จริงบอกงี้ น้องบอกงี้
ตอนก่อนที่เขาจะถูกตัดขาเนี่ยเขา

เขามีสติรู้ว่าเขากำลังจะเข้าห้องผ่าตัด

มีสติค่ะเพราะว่าทางโรงพยาบาล
คุณหมอให้คุณแม่เข้าไปในห้องผ่าตัด

แล้วแม่ต้องคุยกับเขาว่าไงบ้างคะก่อนผ่าตัด
บอกว่าอดทนนะลูกเดี๋ยวก็หาย

ตอนเขาเข้าห้องผ่าตัดเขารู้ไหมว่าเขาเข้าไปเพื่ออะไรคะ
รู้ค่ะเพราะแม่บอกว่าต้องมาทำแผล

เพราะแผลน้องใหญ่หมอข้างนอกทำให้ไม่ได้

มันเจ็บมากค่ะ มัน เจ็บมาก ค่ะ
เขารู้ใช่ไหมเขาเข้าไปที่ห้องนั้นเนี่ยออกมา

น้องเข้าห้องผ่าตัดรอบที่ห้าค่ะที่ตัดขา
คือพามาร้องส่วนกลาง

ช่วยเรื่องคดีแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะ

คุณแม่ เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ

คือกล้องวงจรปิดที่ที่น่าจะเป็นตัวที่เป็นประโยชน์ที่สุดเนี่ย
คือตัวที่ไปได้ที่เทศบาลตะบนตรอนนะคะ

มันห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สามสี่ กิโล

หลังจากที่เราคุยกันวันนั้นในรายการ

ตำรวจมาบอกความคืบหน้าทุกวันไหม
หรือว่าตำรวจโทรมาแจ้งไหมว่าถึงไหนยังไงแล้ว
มีก็โทรมาบ้างค่ะแต่ไม่ทุกวันนะคะ
โทรมาว่าตอนนี้ทางเราก็ติดตามคดีให้อยู่ทุกวัน

คุณแม่ใจเย็นๆว่าอย่างนี้ทางเราไม่ได้ไม่ได้นิ่งเขาว่าอย่างนี้ค่ะ ค่ะ
ก็ทำหน้าที่กันทุกวันเขาบอกอย่างนี้นะคะ

แต่มันก็ยังเงียบอยู่เนาะแม่ก็เลยบอกไปอย่างนี้ค่ะ
ตำรวจตำรวจบอกคุณแม่ไหมก่อนที่จะมีข่าวว่าได้ตัวแล้ว
ตำรวจโทร มาบอกแม่ก่อนไหมว่าแม่ได้แล้วนะเจอแล้วนะครับ

มีแจ้งเบาะแสเมื่อวานนี้ตอนประมาณสี่โมงเย็น
ที่ก่อนจะรู้ว่าคุณแม่จะขึ้นมากรุงเทพนะคะ
บอกว่ารู้ว่ารถอยู่พิศนุโลกแต่เป็นคนสุโขทัยว่าอย่างนี้

คือป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนสุโขทัยใช่ไหมคะ
แต่ว่าที่ไปเจอไปเจอที่อู่ในจังหวัดพิศนุโลก

อุตรดิษฐพิศนุโลกสุโขทัยมันติดกันหมดอ่า
แล้วแล้วยังไงแล้วตำรวจเล่ายังไงต่อเมื่อวานสี่โมงเย็น
ก็ไม่พูดยังไงให้ส่งไลน์มาแค่นั้นค่ะ
แต่ก็ทางตำรวจที่แม่เข้าไปเอาเอกสารเพิ่มเติม
เขาบอกว่าไม่ต้องขึ้นไปหรอกทางกรุงเทพอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทางเราก็ติดตามให้เต็มที่เขาว่าอย่างนี้
ขึ้นไปก็ไม่มีใครอยู่กับน้องอะไรอย่างนี้
แล้วก็กลัวแบบถ้าแม่ขึ้นมายื่นเรื่องที่กรุงเทพ
แล้วทางเขาจะโดนตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่หรอกค่ะ

เพราะจริงแล้วตอนที่เราติดต่อไปทางตำรวจของพื้นที่
ตั้งแต่เป็นสพเลยนะคะท่านก็ ท่านก็ท่านก็บอกว่าท่านก็ยังทำอยู่
ยังตามอยู่นะคะแต่มันตามยาก
เอาอย่างนี้ค่ะเดี๋ยว ในมุมของการตามเจอตัว
ข้อหาความรับผิดรับชอบเดี๋ยวเราคุยกับตำรวจ

ตำรวจบอกเมื่อวานช่วงสี่โมงเย็น ว่ามันได้เบาะแสแล้ว ค่ะ
แต่ไม่ได้บอกว่าจะได้ตัวเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ
ตำรวจบอกไหมว่าไปเอารถมาแล้วหรือรู้แล้วว่าบ้านอยู่ไหน
ตำรวจบอกไหม ไม่ได้บอก ไม่ค่ะ ไม่
แล้วบอกไหมว่าแม่วันสองวันนี้แหละจะได้ตัวแล้วบอกไหม

เพิ่งมาบอกตอนที่แม่ยื่นเรื่องเมื่อเช้าทางทนายพามา
แล้วประสานงานไปค่ะ ว่าทางนู้นทางตำรวจขอเวลาอีกสองวันค่ะ อ่า

พอไปถึงไปยื่นที่ศูนย์ก็มีการประสานงานกันบอกเดี๋ยวขอเวลาอีกสองวัน
สองวันจะไปจับให้ แล้วบอกไม่ไม่มาอืม
ไม่จับวันนี้เลยล่ะในเมื่อรู้ว่ารถคันไหนคันไหนแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวนะทนายรณรงค์ที่คุณแม่บอกว่าตำรวจบอกไว้ตั้งแต่สี่โมงเย็นเมื่อวานเนี่ยนะคะ
แล้วพอมาช่วงเช้าเนี่ยคือตกลงจริงแล้วตำรวจรู้ทั้งหมดแล้วหรือยัง
ว่ารถอยู่ไหนคนอยู่ไหนเอาไปทำอะไรบ้าง
เขาตอนแรกที่บอกมาบอกแค่ว่ารถน่าจะอยู่ที่พิษณุโลก อ่า
แล้วก็ต้องรอขยายผลว่าเป็น ว่าเป็นของใครอะไรยังไงบ้าง อ่า

ก็วันนี้ทำให้เร็วขึ้นกว่าปกติ
คือก็กะว่าถ้าเกิดวันเบาะแสที่ได้มาแล้วมันไม่ใช่เนี่ย
กระบะสีขาวที่มีการชนด้านขวาไฟหน้าหล่นอยู่อยู่ที่ถนน
ให้คนทางบ้านให้เบาะแสเข้ามา
แต่เมื่อจับได้ก่อนก็ถือเป็นเรื่องดีครับ อื
รู้จักตำรวจที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
รู้จักทีมทำงานของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์
แต่เดี๋ยวแต่คนจับเป็นของทีมจังหวัดเขาไม่ใช่เหรอ?

รายงานเข้ามาจริงๆ เรื่องนี้ได้ได้ขอไปยังทีมของท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ อ๋อ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว ให้ท่านช่วยประสานงานให้ อืมอา
เอาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณแม่เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องของการตาม

ครับ ผมก็คิดว่ามันจะยากครับ ใช่ไหมคะอ่า
แต่แต่คำว่ายากเนี่ยเราเชื่อว่าตำรวจไทยทำได้นะ
ที่บอกว่าน่าจะยากแต่ก็หมายความว่าเราก็ยังเชื่อว่าทำได้
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาเราจะคุยกับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์จะไปถามว่าตกลงตามยังไงคะท่านใช้ชุดติดตามอย่างไร
เขารับผิดรับชอบอย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะพลตำรวจตรีพยูธนศรีสืบวงค่ะ
ผู้การสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ค่ะผู้การเล่าให้ฟังหน่อยค่ะตกลงที่เราดูข่าวกันแล้ว
ตำรวจบอกว่าแหมยากเหลือเกินไฟมันจ้ามองไม่เห็นทะเบียนรถ
ตามยังไงทำไมถึงเจอคะท่าน อ๋อครับพอวันเกิดเหตุเสร็จเนี่ย
เราก็ระดมกำลังตำรวจครับ ตรวจเช็คจากกล้องวงจรปิด
แต่ทีนี้ว่าถนนสายที่เกิดเหตุเนี่ยมันมันเป็นถนนสายมืด
ไม่มีไม่มีไฟนะฮะก็ เลยทำทำให้อุปสรรคก็คือ ค่ะ
รถต้องสงสัยเนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ยไม่เห็นทะเบียนรถเลย
แล้วก็ไปเช็คตามจุดต่างเนี่ยมันก็ไม่ได้ทะเบียนรถเลยนะครับ
ก็แต่ก็ยังโชคดีเราได้ตำหนิรูปภัณฑ์รถเป็นรถกระบะสีขาว
เสร็จแล้วก็เลยปริ้นรูปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับ
ก็ให้ตำรวจเนี่ย ปูพรม ไปยัง อำเภอต่างๆในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ทั้งอำเภอที่เกิดเหตุและอำเภอใกล้เคียงรวมทั้งไอ้อำเภอที่เกิดเหตุเนี่ย
มันก็จะติดกับ อำเภอตอนแล้วก็จะไปติดกับอำเภอใกล้เคียงจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ชื่อ คืออำเภอศรีนครและก็อำเภออื่นๆนะครับก็เอารูปเนี้ยไปไปติดตาม นะครับ อืม
แล้วก็ ได้ทิ้งรูปเนี่ยนะครับแล้วก็รายละเอียดเนี่ยให้กับสายข่าวในแต่ละอำเภอที่ไปกระจายไปเป็นวงกว้างนะครับ ค่ะ
ก็รอคอยแล้วก็ออกสืบสวนไปจนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับ
สายข่าวก็จะแจ้งมาว่ามีรถต้องสงสัยเนี่ยอยู่ที่อำเภอศรีนครนะครับก็เลยอ่า
วันจันทร์อังคารนะครับที่ผ่านมาสองวันเนี่ยก็เลยระดมกำลังตำรวจเนี่ย
ออกตามอู่ต่างๆนะครับที่ที่จะ รถคันนี้ไป ทำการซ่อมนะครับ
แล้วก็ตรวจเช็คข้อมูลจนทราบบริษัทที่ทำประกันไว้ก็ตรวจเช็คในการข้อมูลไป
ทำทำประกันไปเคลมประกันรูปภาพที่ถ่ายอะไรต่างนะครับ
ก็พอได้หลักฐานปุ๊บวันนี้ก็เลยเข้ารวบตัวนะครับ
เอาทั้งได้ทั้ง พวกกันชนหน้าไฟท้ายที่แตกอะไรต่างๆนะครับ
รวมทั้งหลักฐานต่างๆแล้วก็ไปเชิญผู้ ผู้ก่อเหตุเนี่ยมา
สอบสวนเขาก็รับสารภาพนะครับพร้อมได้พยานหลักฐานต่าง
หลักฐานที่ไปเคลมประกันหลักฐานที่เป็น เอ่อ
กระจังหน้าเป็นไฟต่างนะครับก็เลยแจ้งข้อหานะครับ
ก็ดำเนินคดีไปนะครับ ค่ะ ขั้นตอนการทำงานนั้น ซึ่งไม่ได้อ่า
นิ่งนอนใจนะครับเพราะว่าตั้งแต่คดีเข้ากล่องจนมาถึงคดีนี้นะครับ
ก็ลงไปควบคุมดูแลด้วยตัวเองมาตลอดนะครับ
ต้องขอบคุณเจ้าที่ตำรวจของสภวังกะพีนะครับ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

เพราะว่าตาม สามัญชนเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วคน

ลงมาแล้วให้การช่วยเหลือส่งโรงพยาบาลแล้วก็ ดูแลเรื่องค่าเสียหายนะครับ
อันนี้ซึ่งหลายวันมาแล้วข่าวก็ออกตั้งหลายวันแล้ว
แต่ว่าก็เงียบนะครับไม่ได้เพิกเฉยไม่ได้มาดำเนินการอะไรเลย
ค่ะผู้การคือเขารู้ใช่ไหมคะว่าคืนนั้นเขาชนแล้วมีคนบาดเจ็บแน่
ต้องมีคนได้รับบาดเจ็บแน่เขารู้ตั้งแต่ตอนนั้นใช่ไหมคะ
ครับแน่นอนครับรู้ตั้งแต่ตอนนั้นครับแต่ว่าเจตนาคือชนแล้วหลบหนีครับ
เขาให้การไหมคะว่า ง่วงหลับในดื่มแอลกอฮอล์มาหรือว่ายังไงคะ
ไม่หรอกครับก็คือว่าเป็นการที่เขาขับรถมาแล้วก็ไม่เป็นการประมาท
แล้วก็ไม่ระมัดระวังนะครับก็เลยมาชนก่อเหตุนะครับ
เขามากี่คนคะคืนนั้นเขาเป็นคนขับเองถูกไหมคะท่าน

อันนี้รายละเอียดอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
แต่ว่า แล้วสรุปว่าที่ได้ตัวเขาเนี่ยคือเขาเห็นมีข่าวตำรวจตามอยู่เลยมามอบตัว
หรือว่าตำรวจไปตามจับตัวคะ
ตำรวจไปสืบสวนนะครับแล้วก็วางสายข่าวไว้ครับ
โดยโดยการเข้าพื้นที่ในอำเภอในจังหวัดอุตรดิตถ์และก็อำเภอต่างๆที่เป็นรอยต่อ
ซึ่งอยู่จังหวัดสุโขทัยซึ่งคิดว่า เส้นทางที่ คนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ย
จะจะไปเส้นนั้นนะครับก็คิดว่าจะจะต้องเขาบรรทุก จักรยานยนต์มา
ก็คิดว่าจะต้องอยู่ในระแวกจังหวัดใกล้เคียงกับกับที่เกิดเหตุ
ซึ่งมันเป็นสุโขทัยนะครับก็เลยไปเอาเอารูปเนี่ย
ก็เลยเอารายละเอียดต่างเนี่ยไปให้กับกระจายให้กับสายข่าวที่เป็นประชาชน
ที่อยู่ใน จังหวัดอุตรดิตถ์เองและอำเภอใกล้เคียงที่เป็นสุโขทัยนะครับ ผู้การ

ค่ะผู้การค่ะตำรวจไปจับได้ที่ไหนหรือเขามาหาที่สภ.ยังไงคะท่าน
ตำรวจได้ได้สืบสวนตั้งดูข่าวตั้งแต่วัน ว่าว่ามีมีสายข่าวตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ
แล้วก็ ตรวจตรวจสอบมาในข้อมูลต่างๆให้แน่ใจจนมีพยานหลักฐานที่แน่นอน
วันนี้จึงเข้าไปเมื่อมีพยานฐานแน่นอนแล้วก็เลยเข้าไปวันนี้เข้าไปที่บ้านของเขาเลยครับไป
ไปหาบ้านเขาซึ่งเขาอยู่ที่อำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยครับ
ไปที่บ้านแล้วก็ไป ยึดรถยึด พวก บังโคลนรถพวกไฟหน้าด้านซ้ายที่แตกอะไรต่างๆครับ
ยึด ได้มาแล้วก็จึงจึงเอามาที่สถานีตำรวจแล้วก็มาสอบสวนรับสารภาพก็แจ้งข้อกล่าวหาครับ ค่ะ เอ๊ะ
ไอ้ไอ้ไอ้พวกไอ้อะไรล่ะอ่าที่มันที่มันแตกหักอยู่อะแบบ ซากเดิมเนี่ยยังเขายังเก็บอยู่เหรอคะ ครับ

ติดรถไว้หรือว่าอยู่ที่บ้านเขาคะท่าน
ครับอยู่ที่บ้านครับอยู่ที่บ้านนะครับ
เขาเป็นคนเขาเขาเนี่ยอาศัยอยู่ที่สุโขทัยใช่ไหมคะ

รถก็ทะเบียนสุโขทัยใช่ไหมคะ
รถนี่นะครับรถเป็นรถกระบะทะเบียนสุโขทัยครับ
กไก่ชชิงหนึ่งหนึ่งหกเก้าสุโขทัยครับ ค่ะ
แต่ว่าอู่ที่ไปเคลมซ่อมเนี่ยไปซ่อมที่พิศนุโลกใช่ป่ะคะ อ๋อไม่
ไม่ครับไปทำประกันไว้ที่พิศโลกแต่ว่าอู่นี่เป็นอู่ที่ทำในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ อ๋อ

ท่านคะคือพอไปถึงเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไม่ได้อิดออดไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมคะ
ครับเนื่องจากว่าทางตำรวจเนี่ยได้ เอา สืบสวนหาพยานหลักฐานต่างๆรวบรวมไว้จน หนาแน่นแล้วนะครับ
เขาไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะครับ รับรับสารภาพนะครับ เขา
เขาบอกไหมคะว่าเขารู้ไหมว่า คุณตาแล้วหลานสองคนน่ะเจ็บแค่ไหนเขาเขาดูข่าวปะคะเขารู้เรื่องไหมคะ
ครับ ข่าวเรื่องนี้มันเป็นข่าว
ดังตลอดนะเขาก็บอกว่าเขารู้แต่ว่าเขาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับก็กังวลอยู่
แต่ว่าก็ไม่ได้ออกมาที่จะติดต่อมามอบตัวติดต่อมาเพื่อให้สาธารณชนได้รับรู้
ไปเยี่ยมผู้เจ็บอะไรต่างนะครับก็เพิกเฉยมาตลอดนะครับ
ซึ่งจนเจ้าที่ตำรวจได้หาพยาหลักฐานมัดแน่นจึงเข้า เชิญตัวนะครับ
มาสอบสวนนะครับก็คือจนด้วยพยานหลักฐานนะครับ
ท่านค่ะเขาถูกแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมดกี่ข้อหาคะ
ครับก็มี ขับรถนะครับโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วขับขับรถชนแล้วก็หลบหนีครับ
เอ๊ะผู้การอย่างพรุ่งนี้เนี่ยนะคะที่ผู้การจะให้ทางคุณแม่ของของผู้เสียหาย
ไปพบกับผู้ก่อเหตุเนี่ยเอ่อพรุ่งนี้ผู้การอยู่เองใช่ไหมคะท่าน
ครับพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมอบให้ทาง ทางผู้ผู้กำกับนะครับ พันตำรวจเอก
สมศักดิ์อู่ตุ้มผู้กำกับและพนักงานสอบสวนเนี่ยซึ่งซึ่งในท้องที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นคน ดูแลคู่กรณีนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะคือผู้การจะฝากภูมิกับไว้ใช่ไหมคะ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

ก็จะ ทำเรื่องเสนอขึ้นไปกับผู้มีอำนาจอนุมัตินะครับ แล้วก็ต่อไปในเรื่องที่สามก็คือ อ่า
ประกัน ชั้นหนึ่งแล้วก็ประกันจากพรบบุคคลที่สามเนี่ย
อันนี้ก็จะต้องมาเจจากัน
อันนี้เป็นรายละเอียดซึ่งซึ่งจะอยู่ในอนาคตพรุ่งนี้นะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมอบให้ทาง ผู้กำกับสภกับทางพนักงานสอบสวนร้อยเวรนะครับค่ะ
ได้ได้เรียกทางประกันมาแล้วก็เจรจากันนะครับ ซึ่งตอนนี้ค่ะผู้การ
ผู้การค่ะคืออย่างสองส่วนที่ท่านบอกเนี่ยที่ฉันนึกออกของกรมคุ้มครองนะคะ
กับของกองทุนผู้ประสบภัยเนี่ยเอ่อแต่ทีนี้ในส่วนของพรบกับประกันชั้นหนึ่งเนี่ยค่ะ
อย่างพรุ่งนี้ผู้การไม่อยู่แต่ผู้การฝากท่านภูมิกับเอาไว้เนี่ยนะคะ
คือ คุณคุณแม่เขาต้องคุยเองหรือว่าหรือตำรวจพูดให้ได้ไหมคะ
หรือต้องได้เท่าไหร่ควรจะต้องได้เท่าไหร่
ผู้กำกับจัดการให้ได้ไหมคะ
พรุ่งนี้ ทางภูมิกับและทางร้อยเวรเนี่ยนะครับก็จะช่วยช่วยในการไกล่เกลี่ย
ในการอธิบายในการที่จะดูแลเรื่องนี้นะครับไม่ต้องห่วงครับ
ค่ะค่ะท่านงั้นดิฉันดิฉันฝากผู้การ
แล้วก็ฝากเจ้าของคดีต่อเลยนะคะฝากผ่านสื่อนะคะ

ครับเพราะว่าทุกคดีในอุตรดิษฐ์นะครับ
ก็ ช่วยฝากพี่น้องประชาชนด้วยว่า ตำรวจที่อุตรดิตถ์ทุก ที่ทุกแห่งนะครับ
ก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดอย่างเต็มที่แล้วก็เอาใจใส่อย่างดีมาตลอดนะครับ
ไม่ต้องห่วงครับประชาชนจะได้รับการดูแลอย่างดีนะครับ

คือตอนที่เขารับสารภาพเนี่ยคือเขารับสารภาพตั้งแต่ตอนตำรวจไปไปจับที่บ้าน
หรือหรือต้องมานั่งสอบกันเครียดถึงรับสารภาพคะ
ไปที่บ้านตำรวจก็จะมีหลักฐานต่างไปพร้อมแล้วครับ
แล้วก็ไปที่บ้านเขาก็รับสภาพที่บ้านเขาเลยครับ
ค่ะผู้การยังไงขอบคุณมากเลยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณทางสภ.วังกะพีกับส ภ.วังกะพีเมือง อุตรดิตถ์ด้วยใช่ไหมคะ

ครับได้เลยครับครับครับ

ครับขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ

ดีใจกับแทนทางเหยื่อด้วยที่เจอคู่กรณีแล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา เดี๋ยวนะคือ
กับกองทุนที่ว่านี่นะคะสองก้อนที่ว่านี้เนี่ย
คือจำเป็นไหมที่ต้องเจอตัวผู้ก่อเหตุหรือจริงได้อยู่แล้ว

แต่ที่จะแต่ที่จะต้องเจรจาที่ฉันถามเมื่อสักครู่นี้

ว่าคือได้แต่เท่าไหร่

ค่ะคุณผู้ชมอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ

เมื่อกี้คิดเอาเองว่าถ้าเป็น
ถ้าเป็นจอมขวัญนะแม่เราก็ไม่รู้เนอะ
เราจะ เจรจาแบบไหนก็เลยถามแทน ครับ
จริงแม่นึกไว้หรือยังว่าจะคุยกับเขายังไง

คือคิดไหมว่าจะจับได้

เพราะว่าทางตำรวจก่อนจะมาก็ยังว่าไม่ได้เบาะแสอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ไม่คิดว่าจะได้เร็วขนาดนี้

เขารู้แล้วใช่ไหมคะ เขาเขารู้ ค่ะ
เขารู้ว่าน่าจะได้หรือเขารู้ว่าได้แล้ว

วันนี้แม่คุยกัน วันนี้คุยกันกี่รอบแล้วคะเนี่ย ค่ะ

ลูกโทรมาหาหรือว่าเราโทรไปหาลูก น้องโทรมาค่ะ
เป็นสิบรอบเลยคิดถึงแม่ ค่ะ
เวลาโทรมาแล้วพูดกับแม่ว่าไงบ้างคะ

เขารู้ใช่ไหมว่าแม่มาคืนเดียว รู้ว่ามาคืนเดียวเนาะ อ่า แต่อยากให้กลับแล้วเนาะ เล่าอะไรให้ฟังบ้างวันนี้เจ็บไหมวันนี้กินข้าวกับอะไรกินข้าวได้หรือเปล่าวันนี้คุยอะไรกันบ้างคะ ค่ะรู้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุยก็ถามว่าน้องกินข้าวหรือยังก็บอกยังไม่ได้กินเลยทำไมไม่กินก็แม่ไม่อยู่ก็ไม่อยากกินบอกอย่างนี้ได้ไหม
แล้วแม่บอกว่าอะไรอะเขาถึงยอมกิน จะบอกว่าเนี่ยแม่มาตามคนจับตัวอ้ำนะได้แล้วนะเนี่ยตอนเนี้ยแม่ได้ตัวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะไปดูหน้าให้แม่บอกอย่างนี้
แล้วเขาว่า ไง แล้วก็ บอกว่าแล้วก็กินนมเลยถ้ากินนมแม่จะรีบกลับเขาก็เอาให้พี่เอานมมาให้กิน
เขาดูข่าวตัวเขาเองไหมคะหรือว่าดูข่าวคดีผ่านทางโทรทัศน์ดู ดูไหมว่า
ดูค่ะดูทางเฟสก็ดูทางทีวีก็ดูเลย

เขาบอกว่าทำไมต้องเอาอ้ำมาลงอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็ถามอย่างนี้แม่ก็เลยบอกเขาก็ช่วยกันไงลูกจะได้จับคนร้ายได้หนูก็บอกอย่างนี้ค่ะ
ไม่มีใครเขาว่าอะไรเขาสงสารเราลูกก็เลยว่าอย่างนี้
คือต้องต้องเป็นข่าวนะลูกอ้ามจ๋านะคะเป็นข่าวเพราะว่าก็ก็จะได้ช่วยกันตามนะอ่าเพราะว่ามันเกิดหลายวันแล้วนะคะ ค่ะ
แต่เข้าใจเราเข้าใจ เขาไม่ไม่อยากให้มายุ่ง เขาก็จะอึดอัดแหละเนาะครับ ครับ ครับ
ทีนี้ทนายรณรงค์พรุ่งนี้คุณแม่ไปคุณแม่ต้องพูดว่าอะไร
คือก็ต้องมี คือเดี๋ยวจะมีผู้กำกับกับทางตำรวจทำให้แหละแต่จะต้องพูดว่า
อะไรต้องบอกอย่างหนึ่งคุณจอมขวัญเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกอึ้งก็คือรถที่ชนแล้วหนี มีประกันชั้นหนึ่ง อา
คำว่าประกันชั้นหนึ่งหมายถึงว่าเขามีวงเงินประมาณ สิบ ล้าน ในการจ่ายเยียวยาความเสียหายที่มันเกิดขึ้น
คำถามคือคุณจะหนีทำไม คุณจอดลงมาดูเขาประกันก็จ่ายให้ทางนี้ ทางนี้ไม่มีเงินอยู่แล้ว
คุณไม่จำเป็นต้องขับหลบหนีไปตั้งหลักหรือไปไปซ่อมรถหรือไปให้หลวงพ่อที่ไหนมาเจิมรถ
ไม่ต้องให้ตำรวจไปเชิญตัวด้วย คุณจอดดูเขาแล้วให้ประกันมาเคลม
เพราะเรื่องนี้มันเป็นอุบัติเหตุ แต่การที่คุณเจตนาหลบหนีจากที่เกิดเหตุเนี่ยคือความตั้งใจ อื
เรื่องนี้ มันไม่ควรเกิดขึ้น โดยเฉพาะประกันชั้นหนึ่งเนี่ยถ้าเขาเห็นลักษณะสภาพน้อง
เอาเอาคุณตาก่อนคุณตาบาดเจ็บนั่นถือว่าสาหัสกระดูกร้าว ข้อต่อบางส่วนหลุด
ถือว่าสาหัสประกันเขามีเรทในการจ่ายขั้นต่ำอยู่แล้ว หรือขั้น สูงเขาก็มี อืมค่ะ ค่
น้องอีกคนที่หัวโน หรืออาจจะมีต้องการ เอ็กซเรย์สมอง
ค่าใช้จ่ายทุกอย่างประกันชั้นหนึ่งของคุณมันเคลมได้ทั้งหมดเลย
เขามีสิทธิ์เข้าโรงพยาบาลเอกชนด้วยซ้ำ โรงพยาบาลเอกชนอาจจะต่อขาเขาได้ก็ได้ อืม
ถ้าวันนั้นคุณอยู่ด้วย ถ้าคุณอยู่ด้วยกับเขา
แล้วคุณบอกว่ารถคุณประกันชั้นหนึ่ง มันเคลมหมดเลย
ตัวน้องที่ต้องตัดขาทิ้งเนี่ยเขาก็มีเลทในการจ่ายขั้นต่ำขั้นสูงของเขาอยู่แล้ว
โดยที่คุณไม่ต้องควักเงินคุณสักบาท
เชื่อว่าถ้าเขาแสดงความรับผิดชอบวันนั้น
คือมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ไม่ไม่ต้องมาถึง ขนาดนี้สำหรับเด็กเก้าขวบ ถูก ต้อง
ถูก ต้อง เพราะคุณก็ไม่ได้ตั้งใจชนเขาอยู่แล้วใช่ไหม
มันเป็นอุบัติเหตุใครๆ ก็ยอมรับได้ อา ๆ อา
แต่คุณแค่แสดงความรับผิดชอบพาเขาไปส่ง
ผมบอกอย่างหนึ่งเลย คุณถือบัตรประกันชั้นหนึ่งอยู่เนี่ย
คุณเอาเด็กๆเข้าโรงพยาบาลเอกชน หาหมอเก่งๆ ก็ยังได้เลย

คุณตาเป็นไงบ้างคะแม่ตอนนี้
วันนี้ก็ยังเดินไม่สะดวกค่ะเวลาเดินก็ใช้ไม้เท้าอยู่ค่ะ

หมอหมอนัทก็ยังไปอยู่ใช่ ไหมคะ แล้วลูกคนโต ค่ะ ไปค่ะ
ก็มีตอนนี้ขาข้างขวายังบวมอยู่อะค่ะ
เขาเดินแต่เขายังเดินได้
เดินได้ค่ะแต่ก็ ยังไม่ไม่ถนัด เดินได้
ที่ที่บวมบวมนี่เพราะยังไงคุณแม่
กระดูกข้างขวาเขาล้าวค่ะกระดูกขาข้างขวาเขาล้าว

หนักครับไม่ได้เบาเพียงแต่ว่าพอเทียบกับอาการน้องคนกลางดู เบากว่าเท่านั้น เอง อา อา
อืม อ้ำก็หนักสุดนะ
พรุ่งนี้เวลาเวลาเจรจาเนี่ยทนายรณรงค์คือมันเราเราต้องเป็นคนบอกเองไหม
ว่าคือจ่ายเต็มเพดานเอ๊ะเขาใช้คำว่าเต็มเพดานหรือเปล่า

แต่เราก็ต้องเสนอตัวเลขเข้าไปว่าเราต้องการค่าชดใช้เยียวยาประมาณนี้
กี่ แสนกี่ล้านที่น้อง เขาไม่อาจเรียกขาเขากลับคืนมาได้ อา ๆ อา อา
ค่าขาดประโยชน์จากการทำงานค่าสูญเสียโอกาสที่เกิดขึ้น

คุณ ตาเด็กสิบสองแล้วก็อ้ำเนี่ยเก้าขวบใช่ไหม ถูกต้องครับ ผู้
คู่กรณีมีสามคนนะคุณตาแล้วก็เด็กเก้าขวบเด็กสิบสองขวบอ่า
ตามอาการที่แต่ละคนได้รับกันไป เอ๊ะ
คนที่มาเจรจาให้ให้กับทางฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ย
คือตัวผู้ก่อเหตุเขาต้องนั่งอยู่ด้วยหรือว่าบริษัทประกันส่งตัวแทนมานั่งคุย
คือเฉพาะบริษัทประกันก็ได้ หรือตัวผู้ก่อเหตุจะมาด้วยก็ได้
แต่โดยปกติในกรณีการชนแบบนี้ทางตัวผู้ก่อเหตุ
เขาก็สามารถแสดงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
ช่วยเหลือเบื้องต้นได้โดยไม่ต้องรอบริษัทประกันมาเบิกจ่าย
นี่คือสิ่งที่เราแนะนำกันเวลาเกิดเหตุเฉี่ยวชนขึ้น
ไม่ต้องรอประกันมาเคลมก่อน คุณสามารถช่วยเหลือเบื้องต้นเลยก็ได้
แล้วคุณทำอาชีพการงานดีนะครับทำรับเหมาติดตั้งระบบสายไฟเนี่ย
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้คุณแม่อย่างที่ท่านเอางี้คุณแม่มีเบอร์กันอยู่แล้ว
เพราะว่าทนายรณรงค์ตามให้ตั้งแต่พอจบรายการเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับ ครับ
คุณแม่ไม่รู้จะยังไงก็โทรถามทนายเอกแต่จริงๆแล้วผู้กำกับดูแลให้อยู่แล้วแหละ
ครับ นะผู้การท่านสั่งนะอ่าคุณแม่ จนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ
คิดเผื่อไว้ไหมว่าพออ้ำออกจากโรงพยาบาลแล้วจะจะดูแลกันยังไง
เพราะว่าลูกสามคนอยู่กับแม่หมดใช่ไหมคะ ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าคนที่จะออกไปทำมาหากินได้จะมีพ่อคนเดียวตอนนี้
เมื่อก่อนเป็นแม่ด้วยใช่ไหม อ่าแล้วจะจะยังไงอะ ค่ะ
ถ้าออกไปก็คือแม่ก็ต้องอยู่กับน้องตลอดต้องดูแลน้องตลอด
เพราะว่าหนึ่งน้องเสียขาก็กลัวน้องจะคิดมากอะไรอย่างนี้

ต้องคอยค่ะต้องคอยอยู่ใกล้คอยพูดคอยคุยกัน
เขาติดแม่เลยใช่ไหมเนี่ย ติดแม่เนาะ ค่ะ ค่ะ
ก็กะว่าแม่กะว่าจะทำห้องข้างล่างให้น้องอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ช่วงที่ยังไม่ได้ขาเทียม เพราะมันลำบากบ้านแม่เป็นบ้านไม้หลังสูงค่ะ
ใต้ถุนสูงใช่ไหมคะ อ่าเวลาเดินต้องขึ้นใช่ไหม ค่ะ ค่ะค่ะ
คุณแม่จะ ทำมาหากินกันพอเหรอ?
ตรงนี้ก็ต้องดูกันไปก่อนค่ะต้องหน้าที่หลักก็ต้องเป็นพ่อเขาก่อน
ค่าใช้จ่ายจนถึงวันนี้ที่เราคุยกันประมาณเท่าไหร่เฉพาะเฉพาะของอ้ำคะ ประมาณ
ประมาณตอนนี้ห้าหกหมื่นน่าจะได้
ในขณะที่อันนี้คือเราพูดเฉพาะตัวอ้ำด้วยซ้ำไปนะจนถึงณตอนนี้นะ ค่ะค่ะ
เรายังไม่ได้พูดถึงลูกคนโตนะ แล้วก็คุณตาด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
เขาอยากไปโรงเรียนไหม อยากค่ะ
อยากกลับไปโรงเรียนแล้วใช่ไหม โรงเรียนไกลบ้านไหมคะ ค่ะ
ประมาณ สามสี่ กิโลเหมือนกันค่ะ แต่จะมีรถรับส่งอะไรอย่างนี้ค่ะ อ่า
แต่ถ้าน้องเป็นแบบนี้ก็ทางโรงเรียนก็บอกว่า ให้น้องหยุดเรียนไปก่อน
แล้วก็พอน้องได้ขาเทียมอะไรแล้วค่อยกลับไปเรียนใหม่
คุณหมอบอกเผื่อไว้ไหมคะว่าอ้ำต้องอยู่ในโรงพยาบาลอีกนานไหมแม่
บอกเผื่อค่ะจนกว่าแผลน้องจะหายดีหมอบอกนี่ค่ะ
คุณหมอกะให้ไหมสักกี่เดือนคะ
ประมาณเดือนหรือสองเดือนคุณหมอว่าอย่างนี้
แล้วหลังจากนั้นเขาต้องใช้เวลาเหมือนกับฟื้นตัวเพื่อให้แข็งแรง
แล้วก็ลองใส่ขาเทียมอีกหลายเดือนไหมแม่คะ
ใช่ค่ะคุณหมอบอกว่าต้องรอแผลแห้งดีแล้วก็ไปหัดกายภาพหัดเดิน
ถ้าเดินคล่องก็จะมีแบบใส่ขาเทียมให้อะไรอย่างนี้

ทางนี้โรงพยาบาลเขาแบบมีหน่วยสงเคราะห์ช่วยค่ะ

โรงพยาบาล อุตรดิตถ์ นะคะ ทางโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ นะคะ อุตรดิตถ์ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ลูกคนโตคิดว่าสุดท้ายแล้วเขาจะกลับมาร่างกายสมบูรณ์เหมือนเดิมใช่ไหมคุณแม่
แต่ถามแม่นะคะตอนนี้แม่เห็นขาเขาบวมแล้วเขาก็ยังเดินแบบเจ็บๆก็ไม่แน่ใจ

ถ้ากลับมาเดินได้ก็อาจจะไม่เหมือนเดิม

เอาอย่างนี้นะ เอางี้ ค่อยๆช่วยไปทีละเปลาะ นะคุณแม่

เอาคุณแม่วันนี้ก่อนพอเราออกรายการเสร็จเตรียมกลับไปหาอ้ำ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่กินข้าวกินนมอีกนะนะคะ

แล้วคุณแม่คงเอาไปกระจายช่วยเหลือหลายๆคนนะ
แล้วถ้ามีปัญหาหรือเอ๊ะติดขัดอะไรอีก

ติดต่อทีมงานถามตรงๆก็ได้ติดต่อใครก็ได้
เบื้องต้นตอนนี้เห็นแสงสว่างพอสมควรไปทีละเปลาะ
พรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้หาอ้ำแล้วก็ไปเจรจาเรื่องค่าชดเชยเยียวยาต่างๆ
แล้วถ้ามีปัญหาติดต่อเรา แม่ต้องเข้มแข็งนะตอนนี้แม่ต้อง เข้มแข็งกว่าเดิมแล้วนะ ค่ะ ค่ะเข้มแข็ง
นะคะยังไงขอบคุณทนายเอกด้วยนะคะคือเราเชิญมาณวันนั้นเนี่ยไม่ได้ให้ทำคดี ครับ
แต่พอจบแล้วติดต่อให้ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง อ่ายังไงขอบคุณด้วยทางทีมของทนายรณรงค์นะคะ สงสารฮะ
วันนี้ขอบคุณคุณแม่ที่เดินทางมานะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวโชว์นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ